แทนประเทศไทยที่จะใส่ไปประกวดต่อระดับจักรวาลอย่างน้องฟ้าใสนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ออกมาปุ๊บคนก็ดราม่าปั๊บเมื่อวานเนี่ยเล่ากันไปคร่าวแล้วนะคะ
สำหรับชุดที่จะใช้เป็นชุดประจำชาตินะคะ
เป็นชุดผีตาโขนค่ะซึ่งเขาก็มีการจัดประกวด
การหาดีไซเนอร์ดีไซเนอร์นะคะให้ส่งแบบมาคัดเลือกกันนะคะ
แล้วก็ปลายปีนี้ค่ะก็เลือกชุดมาแล้วนะคะ
ปลายปีนี้จะไปประกวดแต่ว่าชุดเนี่ยได้มาแล้วมีคนออกมาท้วงติงว่า
นี้ไปก๊อปปี้ภาพหน้ากากผีตาโขนต้นฉบับค่ะ
จนกระทั่งคุณอลงกรดีไซเนอร์ผู้ชนะ

ที่เขาได้เอาภาพของคุณขนุนเปิร์สการ์ด
ร้องนำเอามาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

เพราะว่าผลงานจริงเนี่ยไม่ใช่แบบนี้
เขาบอกว่าทางกองเนี่ยไม่ได้เลือกมาโดยตรงหรอกมีคณะกรรมการ หลายท่านที่คอยคัดสรรแล้วก็เลือกมานั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าจบดราม่าเนาะเพราะว่าทางดีไซเนอร์แล้วก็ เจ้าของแบบชุดของร้านคุณขนุนเปิร์สการ์ดเนี่ยเขาก็มีการเคลียร์กันไปแล้วก็หวัง ว่าทุกคนจะส่งกำลังใจให้กับน้องฟ้าใสในการประกวด Miss Universe Thailand ปลายปีนี้นะจ๊ะ Miss Universe ปลายปี นี้ค่ะค่ะเออจ้ะอืม ค่ะ ใช่ แล้วค่ะอะ